สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
อดทนอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นค่ะเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้
ดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งสำคัญทางโหราศาสตร์อย่างอุจจาวิราชค่ะ
ซึ่งการโยกย้ายราศีของดาวศุกร์ในครั้งนี้นะคะจะให้ผลดีเด่นอยู่ห้าราศีด้วยกันค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีกุมค่ะพอดาวศุกร์ย้ายไปปุ๊บดวงชะตาของชาวราศีกุมก็ดีขึ้นทันทีค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหากชาวราศีกุมคนไหนค่ะ
ที่ทำงานประจำนะคะหรือว่าทำงานที่มียศมีตำแหน่งค่ะอันนี้จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยนะคะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสได้อวยยศค่ะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะราศีต่อมาคือชาวราศีพฤกษกนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าหลังจากที่ดาวศุกร์โยกย้ายไปแล้วค่ะชาวราศีพฤษภจะต้องเหนื่อยขึ้นนะคะ
เพราะว่าในช่วงนั้นค่ะงานจะชุกชุมงานจะเยอะอย่างมากมากเลยนะคะแต่ชาวราศีพฤกษกไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ
เพราะว่างานเยอะจริงแต่งานจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแถมจะส่งผลดีโดยตรงกับชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจการค้าด้วยนะคะ
เพราะว่าเวลาที่งานเยอะเงินก็ย่อมเยอะตามไปด้วยนะคะส่วนอีกราศีหนึ่งค่ะที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะดวงชะตาของคุณค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีค่ะ
ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน
การงานของคุณจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ว่างานนั้นจะดีอย่างแน่นอนค่ะ
แถมชาวราศีตุลนะคะจะได้รับการสนับสนุนจากลูกน้องบริวารหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ
หากช่วงนี้นะคะคุณต้องไปติดต่องานกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่มีลูกน้องบริวารค่ะ
งานของคุณจะสำเร็จลาบรื่นเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
ถ้าจะถามว่าเรื่องไหนที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรหลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าเรื่องนั้นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ถ้าคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินผลประโยชน์นะคะ
รับรองว่าได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ว่าจะเป็นผลประโยชน์แล้วก็การเงินที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ก็คือคุณต้องทำงานก่อนต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มาค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาบลอยนะคะยังเงียบอยู่จ้า
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีอย่างมากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
การที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ
ย้ายมาให้โชคทางด้านการเงินแท้เลยค่ะ
ชาวราศีเมษมีโอกาสได้รับเงินเป็นกรอบเป็นกรรมนะคะ
มีโอกาสได้ลาบจากทั้งความอุตสาหะด้วยนะคะ
แล้วก็ลาบจากการลงทุนด้วยค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าราศีนี้ด้วยนะคะ
แล้วถ้ามีโอกาสค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งห้าราศีนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนุ่งห่มค่ะ
หรือว่าการบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วให้กับคนยากไร้ค่ะ
ก็จะเป็นการเสริมบุญเสริมวาสนาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ